เด็กชายวัยสิบขวบที่สมุทรปราการที่ชาวบ้านพบว่า
ร่างกายเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผลนะครับ
แล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเหลือตอนนี้

โดยแม่ของเด็กยืนยันว่าไม่ได้ทำร้ายลูก
ส่วนตัวเด็กนั้นก็บอกว่าทำร้ายตัวเองนะครับ
ไม่เกี่ยวกับแม่แล้วก็พ่อเลี้ยงข้อเท็จจริงเป็นอย่างไรเจาะประเด็นจากรายงานครับ
สภาพของเด็กชายวัยสิบขวบที่มีบาดแผลทั่วร่างกายเดินแทบไม่ไหว
เจ้าหน้าที่พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์
จังหวัดสมุทรปราการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ต้องเข้าไปช่วยพยุงและพาไปรักษาที่โรงพยาบาล
เด็กชายร้องไห้ตลอดเวลาบอกเพียงว่าบาดแผลทั้งหมด

แม้เจ้าหน้าที่พยายามสอบถาม
แต่เขายืนยันอย่างนั้น

ไม่ได้โดนทำไมเป็นจ้ำเป็นเผือดอย่างนี้ครับลูก
สวัสดียานนท์สวัสดี อยู่
ไม่ต้องถามผมว่าผมไม่รู้อะไรแล้ว อ่าไม่รู้อะไร

อ๋อ
ว่าพ่อผมทำไมพ่อสนิทกันเออ

ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นไร

ได้ไงล่ะทำไมหนูถึงลืมตาไม่ขึ้น ฮะ ไม่รู้อะ
ในอำเภอพระสมุทรเจดีจังหวัดสมุทรปราการ
ไปรักษาที่โรงพยาบาลพร้อมนำตัวไปพักฟื้นที่บ้านพักเด็กจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่อเยียวยาจิตใจและสอบถามข้อมูลที่แท้จริง
ส่วนแม่ของเด็กบอกว่าเธอเลิกรากับพ่อเด็กมาหลายปีแล้ว
จนตอนนี้เธอมีครอบครัวใหม่และเลี้ยงลูกชายเอง
ปฏิเสธว่ารอยแผลบนร่างกายลูกชายไม่ใช่ฝีมือเธอ

แต่บาดแผลทั้งหมดเกิดขึ้นเพราะลูกชายทำร้ายตัวเอง
มีบางทีที่เธอทำโทษโดยการเขี้ยนตี
เพราะลูกชายชอบลักเล็กขโมยน้อยนำซ้ำยังชอบหนีเที่ยวต่างจังหวัด
แต่นั่นเป็นเพราะเธอต้องการสอนลูกเท่านั้น
ที่ผ่านมาลูกชายให้เหตุผลว่าที่หนีออกจากบ้านเพราะต้องการอิสระ
ทำให้เธอต้องดูแลลูกคนนี้ใกล้ชิดมากขึ้น
เธอต้องละเลยคนรอบข้างเพื่อให้เวลากับลูกชายคนนี้มากขึ้น
ให้เขาไปอยู่กับพ่อเพราะว่า
เพราะว่าถ้าพ่อเขาเห็นลูกว่าดีที่สุดในโลกอย่างนี้ ให้

หนู หนูหนูมีคนต้องดูแลหนู
หนูต้องทำงานหาเงินคนในบ้านหนูต้องกินข้าว
หนูมีหลายคนที่ต้องดูแลแล้วหนูมานั่งดูแลเขาคนเดียวอย่างนี้
หนูทิ้งทั้งแม่ตัวเอง ไหนจะย่าหนูไหนจะน้องคนเล็ก
ที่หนูทิ้งไปในช่วงระหว่างที่หนูดูแลเขาเนี่ย
หนูไม่ทำงานเลยหนูมานั่งดูแลเขาเนี่ย
ส่วนตัวพ่อเลี้ยงเองก็ถูกข้อคลหาจากสังคม
ว่าเป็นคนลงมือทำร้ายเด็กด้วยนั้น
วันนี้เขาออกมายืนยันว่าเขารักเหมือนลูกแท้

แต่ช่วง สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมา
น้องเบียร์มีพฤติกรรมชอบทำร้ายร่างกายตัวเอง
พูดคำหยาบยอมรับว่ามีการทำโทษบ้างเพื่อสั่งสอน
แต่บาดแผลที่ตัวน้องก็เป็นการกระทำจากตัวเด็กเอง
เพราะอาการป่วยและต้องกินยาอย่างต่อเนื่อง

มีอะไรมาปรึกษาเรามาคุยกับเราได้

เพราะว่าเราเป็นผู้ชายจะรู้ว่าน้องต้องการอะไร
เริ่มแสดงความรุนแรงนี่คือ
เริ่มมีมาประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมา

เราก็เลยต้องใกล้ชิดขึ้น

เพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะคิดสั้น

ไม่ได้เกิดขึ้นกับครอบครัวเพียงครั้งแรก
ย้อนไปเมื่อ สองถึงสาม เดือนก่อน

ที่ชาญชาลาสถานีรถไฟปากช่อง

จนเจ้าหน้าที่ต้องประสานให้แม่ไปรับ

ที่หนีออกจากบ้านเพราะไม่มีความสุข

เมื่อมีคนมาถามก็อ้างว่า
ถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายเพราะไม่อยากกลับไปอยู่ด้วยกัน

ก็กลับไปอยู่ด้วยกันที่จังหวัดสมุทรปราการ
พร้อมสัญญาว่าจะไม่ทำร้ายตัวเองอีก

วันนี้แม้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ
ว่าบาดแผลที่ตัวน้องเกิดขึ้นเพราะ

แต่สิ่งที่น้องต้องได้รับตอนนี้คือการรักษารอยแผลที่เกิด
ขึ้น รวมทั้งรอยแผลที่เกิดขึ้น
ในใจน้องเองก็ต้องได้รับการเยียวยา
หรือมีคนทำร้ายแต่สิ่งที่น้องต้องได้รับตอนนี้คือการรักษารอยแผลที่เกิดขึ้น

อย่างเข้มแข็งต่อไป ลำดวน
หรือมีคนทำร้ายแต่สิ่งที่น้องต้องได้รับตอนนี้คือการรักษารอยแผลที่เกิดขึ้น